ครูแดนเนี่ยครูสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับนักแสดงเมืองไทย

เพราะว่าทางการเมียนมามีการส่งตัวครูแดน
กลับมาถึงไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ

พอกลับมาถึงแผ่นดินแม่มาตุภูมิไทย
รู้ไหมคะสิ่งแรกที่ครูแดนทำคืออะไร
ก้มกลับเท้าคุณแม่โอ้โหกอดกัน
แม่ลูกคู่นี้อยากให้ดูบรรยากาศค่ะ

ไม่เจอกันนาน เดี๋ยวรอนะ
คนหนึ่งก็ขวัญเสียนะถูกจับไป
คนหนึ่งก็เป็นห่วงสุดหัวใจ

ก็เลยกลายเป็นภาพนี้เลย

ครูแดนเนี่ยชื่อจริงชื่อว่านายระไม้โมริพันธ์อายุสี่สิบปีนะครับคุณผู้ชม
เห็นแล้วแหละก้มกราบเท้าแม่แม่ก็กอดร้องไห้ใหญ่แบบนี้นะคะ
คุณแม่มานั่งรออยู่ในห้องรับรองของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่๓
กองกำลังผาเมืองค่ายเบงรายมหาราชของจังหวัดเชียงรายนะคะ
คือพอพบกันปุ๊บนี่แหละค่ะโอ้โห เนาะพี่เบิร์ตเนาะ
บีบหัวใจมากค่ะ หลังจากที่ครูแดนเนี่ยถูกเอาตัวไปเรียกค่าไถ่
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาทางการไทยประสานไปที่ทางการเมียนมา
ในที่สุดแล้วได้เดินทางกลับมาในประเทศไทยแล้วนะคะ
ครูแดนขอบคุณทางการไทยทุกคน
ขอบคุณทางการเมียนมาที่ช่วยเหลือให้มีชีวิตรอดกลับมาที่บ้านเกิดตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนคุณแม่ของครูแดนค่ะชื่อว่าแม่คำโมริพันธ์บอกว่าดีใจมาก
ที่ลูกชายได้กลับมานะเหมือนว่าลูกตายแล้วเกิดใหม่นี่

หลังจากนี้ก็จะพาครูแดนไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่เพราะเอกสารหายหมดเลย
ต่อมาค่ะคุณผู้ชมครูแดนได้มีการเปิดเผยถึงสาเหตุที่เดินทางไปเมืองว้า

ครูแดนบอกว่าจริงแล้วเขาไม่ได้ถูกลักพาตัวนะ
แต่เขาเดินทางไปเมืองว้าเองเพราะมีเพื่อนที่ชื่อชัยชักชวนไปร่วมลงทุน
แต่พอเดินทางไปแล้วอ้าวกลายเป็นว่าโดนหลอก
อีกหนึ่งประเด็นล่ะคะครูแดนชี้แจงหน่อย
ที่บอกว่ามีข่าวว่าครูแดนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วถูกกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่อะไรแบบนี้
ครูแดนยืนยันว่าไม่มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องนะคะ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่มีการสอบปากคำอย่างละเอียด
แล้วก็เดี๋ยวจะสอบอีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็อย่างน้อยรอดปลอดภัยแล้วก็ดีใจกับครอบครัวด้วยนะคะ